คือบางทีเหตุการณ์มันไม่คาดคิดเนอะมีลูกมะพร้าวตกลงมาใส่รังต่อ
ต่อมันแตกรังแล้วก็จะมาต่อยแม่เห็นท่าไม่ดีช่วยลูกคือกอดลูกเอาไว้ตัวเอง
โดนต่อยแทนเดี๋ยวลองดูภาพค่ะ
โอ้โหนี่นะคะคือคุณแม่เอาตัวโอบลูกเอาไว้เนี่ยเห็นไหมคะ
นี่ค่ะ ทีมข่าวได้สอบถามแม่เด็กในคลิปนะคะก็เล่าให้ฟังว่า
คือวันนั้นมีคนถูกตัวต่อต่อยสามคนน่าจะเป็นต่อหัวเสือ
คุณแม่พาลูกส่งโรงพยาบาล
ลูกชายนะคะครับยังดีที่ลูกชายไม่ได้มีอาการแพ้อะไรก็ปลอดภัยแล้ว
นี่ค่ะส่วนพี่ชายแม่ก็ไม่แพ้ไม่แพ้อะไรโดนต่อยเหมือนกันนะ
แต่ไม่ได้แพ้นะคะอาการก็เลยไม่หนักก็ปลอดภัยแล้ว
แต่ตัวคุณแม่นี่สิคุณผู้ชม คุณแม่แพ้ค่ะนี่หน้าคุณแม่
ตาบวมหน้าบวมแต่ปลอดภัยแล้วนะคะคือคุณแม่ก็ปกป้องลูกอะ
ลูกมะพร้าวมันหล่นใส่รังต่อแล้วต่อมันแตกคือมาไล่ต่อยคน
แต่แม่ก็ปกป้องลูกชาย ตอนนี้ทำลายรังต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอให้คุณแม่หายไว